ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบให้แต่เดี๋ยวให้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อน
คือนุ่มส่งอาหารเนี่ยค่ะเขาก็ไปจอดรถจักรยานยนต์เพื่อที่จะรอรอของลูกค้าเขาที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะคงมาตำหนิมาเตือนมาต่อว่า
กลายเป็นว่าปะทะคารมกันหวิดจะวางมวยกันเลยทีเดียวนะคะ

นี่ค่ะ ทางหนุ่มส่งอาหารก็บอกว่าทางเทศกิจไปด่าเขา
เทศกิจก็บอกว่าก็หนุ่มส่งอาหารก็ด่าเจ้าหน้าที่เทศกิจเหมือนกัน

จุดที่เกิดเรื่องตามภาพนี้เลยตามคลิปนี้เลย
นี่นะคะ ซอยกรุงเทพนนทบุรียี่สิบสามหน้าปากซอยอะค่ะ
ก็จะเป็นทางเท้าแบบนี้หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะคะ
ทีมข่าวเลยไปถามรอปภของคอนโดมิเนียม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตามคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
รอปภก็เลยเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยหนุ่มส่งอาหารไปจอดรถรอลูกค้า
ก็คือลูกค้าเขาพักอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ก็ไปจอดรถที่ทางเท้านั่นแหละจอดประมาณสักสิบนาทีได้

เจ้าหน้าที่เทศกิจเดินมาตอนที่หนุ่มส่งอาหาร
กำลังจะออกจากทางเท้าพอดีด้วยนะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจเดินมาหาแล้วก็เลยมีการเถียงกันตามคลิปเมื่อสักครู่
รอปภก็เลยบอกว่าสำหรับพนักงานเจ้าหน้าที่
หรือใครที่ไปส่งอาหารของไม่ว่าจะบริษัทไหนก็ตาม

จะรู้ว่าเขามีพื้นที่สำหรับพนักงานส่งอาหาร
พนักงานส่งของให้ไปรอลูกค้าได้
รอลูกค้าที่อยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งนี้ด้านใน
จะได้ไม่ต้องมาจอดรถด้านหน้าเขาก็กลัวจะรถติดกลัวไป
จอดบนทางเท้าก็เลยเข้าใจว่านุ่มคนนี้ค่ะ
รายเดอร์คนนี้พนักงานส่งอาหารคนนี้
คงมาครั้งแรกก็เลยไม่รู้ว่าทางคอนโดมิเนียม

หนุ่มรายเดอร์คนนี้ชื่อว่านายสายชนพันกวีอายุสามสิบหกปี
เจ้าตัวยอมรับว่าวันนั้นผิดเอง
เพราะว่าเริ่มต้นด่าขึ้นเสียงใส่เทศกิจก่อนจริง

สาเหตุที่โมโหขนาดนั้นก็เพราะว่า
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ควรจะใช้คำหยาบกับเขา
เจ้าหน้าที่เรียกเขาว่ามึง
ตอนนั้นเขามองว่าอ้าวควรจะมีคำพูดที่ดีกว่านี้ไหม
มาใช้คำว่ามึงเขาก็เลยโมโห

ถึงขั้นที่ว่าท้าเลยว่าถอดชุดเจ้าหน้าที่เทศกิจ

เขายอมรับแบบนี้เลยนะคะนายสายชนคนนี้
แล้วก็ยอมรับว่าเรื่องทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้น
ถ้าไม่ไปจอดรถบนทางเท้า
ตรงนี้เขายอมรับผิดเขาผิดเอง
แต่ประเด็นของเขาก็คือเขาผิดก็จริง
ผิดก็ว่ากันไปตามผิดแต่ทำไมเทศกิจต้องมาด่าเขาล่ะ

เอาเรื่องกับเทศกิจเจ็ดนายที่ไปล้อมเขาในวันนั้น
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์ที่มีการเผยแพร่คลิปด้วยนะคะ
แล้วก็จะดำเนินคดีกับคนในโซเชียล
ที่ไปคอมเมนต์ที่ไปวิจารณ์ทำให้เขาเสียหายด้วย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมพูดก่อนการจอดรถบนทางเท้าผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวผมอยู่กับรถ กุญแจอยู่กับรถผมนั่งคล่อมรถ รถเข้ามาคันแรกเขาเลยผมไปแล้วพี่คนนึงเดินมาหาผมพูดดีมากเลยแต่มันมีไม่กี่คน ตามคลิป
คือคุณด่าผมอะมันไม่มีใครยอมหรอกผมเลยถามว่าถ้าพี่ถ้าพี่แน่จริงนะไม่ต้องด่าเลยคืออยากจะยึดผมให้ยึดแต่ผมถามว่าใบที่เขียนผมอะ พี่จับผมอะพี่ต้องมีลายลักษณ์อักษรสิข้อหาบนทางเท้านู่นนั่นสี่ห้าพันอะไรอย่างเงี้ยได้

ผมก็ขึ้นผมก็ด่าสวนกลับเพราะผมเป็นคนตรง
ผมก็เลยถ้าแน่จริงถอดเครื่องแบบไหม

คือตัวตัวเลยผมไม่กลัวผมก็พูดว่าผมโอเค

มันไม่จบเพราะว่าถ้าเขาอยากให้ผมจบ
เขาต้องไปตามคนแชร์โซเชียลทั้งหมด
คอมเมนต์ทั้งหมด มานั่งตรงเนี้ย ผมถึงจะยอม
นี่ค่ะทีนี้ค่ะทั้งผู้มนุยการเขตบางซื่อค่ะ

ก็พูดถึงคลิปที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่

มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ค่ะว่าสาเหตุหรือว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงกันแน่
แต่ว่าเบื้องต้นก็ตำหนิเจ้าหน้าที่เทศกิจไปแล้วนะคะ
ว่าเวลาทำงานต้องพบปะประชาชนไม่ว่าจะถูกหรือผิด
ก็ต้องใช้กิริยาและคำพูดอย่างถูกต้อง
ไม่ควรจะมีกิริยาตามปรากฏในคลิปเมื่อสักครู่ค่ะ ก็เข้าไปที่จะยกของกลางกลับมาที่สำนักงานเขตแล้วก็จะเรียกผู้ที่เป็นเจ้าของรถนะคะมาเสียค่าปรับ
เมื่อรับรายงานเนี่ยก็จะสั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เพื่อที่จะรับทราบเรื่องของข้อเท็จจริงต่อไป
มีความผิดและบทลงโทษอย่างไร
มีความผิดตามพรบรักษาความสะอาด
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองมาตราสิบเจ็ดนะคะ

ถ้าใครพบเห็นการกระทำความผิดถ่ายรูปแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่เทศกิจ
จะได้รับส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งของค่าปรับสูงสุดไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
ตามมาตรา สี่สิบแปด วรรคสามค่ะ ครับ